น้ำจิ้มของกลุ่มผู้ชุมนุมคือสัปดาห์หน้าเนี่ยเขาบอกว่าจะมีการชุมนุมใหญ่กัน
ซึ่งมีรายงานบอกว่ามีเหตุชุลมุนเกิดขึ้นด้วย
จังหวะที่ผู้ชุมนุมเนี่ยเขาพยายามเอาผ้าสีขาว
ไปคลุมอนุสวรีประชาธิปไตย
วันนี้เราส่งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่เกาะติดตลอดทั้งวันนะคะ
ให้คุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศกันกับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ค่ะ เชิญค่ะ ของ กลุ่มเด็กนักเรียนในวันนี้
นั่นคือการนำผ้าขาวขนาดใหญ่
มาคลุมอนุสวรีประชาธิปไตย
ท่ามกลางเสียงโหร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ให้คุณผู้ชมดูตอนนี้นะครับภาพสดที่อนุสวรีประชาธิปไตย
จะเห็นว่ามีการนำผ้าขาวขนาดใหญ่มา
ทั้งหมดนะครับโดยใช้เชือกสีแดงมัดเอาไว้ท่ามกลางมวลชนที่เข้าไปยืนถ่ายรูปณขณะนี้นะครับ

ก่อนที่จะมีการนำผ้าขาวขนาดใหญ่นี้มาวางไว้จุดบริเวณนี้
ช่วงเวลาสิบแปดนาฬิกาสิบนาทีครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมนำโดยกลุ่มนักเรียนเลวและกลุ่มกาดอาชีวะ
ที่จัดกิจกรรมให้กลุ่มผู้ชุมนุมระบายความรู้สึก
ต่อการบริหารงานของพลเอกประยุทธ์และรัฐมนูลที่อยากได้
เขียนข้อความและพ่นสีลงบนผ้าขาวขนาดใหญ่

และได้นำผ้าผืนนี้เดินตรงไปที่อนุสวรีประชาธิปไตย
แต่ตำรวจที่ตรึงกำลังวางแผงเหล็กกั้นอยู่โดยรอบ
ไม่อนุญาตให้เข้าไปครับ
กลุ่มเด็กนักเรียนเลวจึงประกาศผ่านเครื่องขยายเสียง
ว่าจะเข้าไปทวงพื้นที่ของประชาชนคืน
จนเกิดเหตุชุนละมุนกันเล็กน้อย
สุดท้ายตำรวจต้องออกจากพื้นที่ครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมจึงเข้าไปยึดพื้นที่
โดยมีกลุ่มกาดเกือบสิบคน
ปีนบันไดไม้ไผ่ขึ้นไปบนอนุสวรีประชาธิปไตย
และใช้ผ้าขาวผืนนี้นะครับกลุ่มทั้งหมด
แล้วก็ใช้เชือกสีแดงรัดเอาไว้
ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีครับ
ท่ามกลางเสียงโหร้องดีใจของมวลชน
ที่มาร่วมชุมนุมเดี๋ยวไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยครับ
โอ้ยโอ้โอ้โอ้โอ้
การชุมนุมวันนี้นะครับเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายครับโดยกลุ่มเด็กนักเรียนเลวเริ่มรวมตัวกันทำกิจกรรมเสิร์ฟน้ำจิ้ม
หน้ากระทรวงศึกษาธิการช่วง สิบสามนาฬิกาครับทั้งผูกริบบิ้นขาวและแปะสติ๊กเกอร์หมุดคณะราษฎร
ที่ป้ายกระทรวงพร้อมนำรูปของนายณัฐพลทีพสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมาวางไว้
เพื่อแสดงจุดยืนไม่ยอมรับการบริหารงานของนายณัฐพลย้ำข้อเรียกร้องขอให้หยุดคุกคามนักเรียน
ยกเลิกกฎระเบียบที่ล้าหลังและปฏิรูปการศึกษาหากทำไม่ได้ให้ลาออกจากตำแหน่ง
ก่อนขบวนนะครับจะเดินไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยโดยมีผ้าใบสีขาวขนาดใหญ่ สามสิบคูณสามสิบ เมตรนำไปด้วย
เพื่อร่วมชุมนุมกับกลุ่มม็อบเฟสกลุ่มผู้หญิงปลดแอกและแนวร่วมภาคีประชาชนกลุ่มเสื้อแดง
ที่มารวมตัวอยู่ก่อนแล้วรอต้อนรับด้วยกลองและขบวนแห่
โดยทั้งสามกลุ่มนะครับได้ปักหลักบริเวณถนนราชดำเนินกลางฝั่งขาเข้า
ตั้งแต่แยกคอกวัวจนถึงวงเวียนอนุสวรีประชาธิปไตย
ยาวไปถึงสะพานผ่านฟ้าลีลาศซึ่งมีตำรวจกองบังคับการอารักขา
และควบคุมฝูงชนตรึงกำลังอยู่หลังแนวรั้วเหล็กตลอดแนวถนนครับ
ประมาณสิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีครับนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
ประธานคณะก้าวหน้าพร้อมด้วยครอบครัวได้ปรากฏตัวในการชุมนุม
พร้อมให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีว่ามาร่วมให้กำลังใจประชาชน
ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองซึ่งเป็นการชุมนุมที่แสดงออกอย่างสร้างสรรค์
และชื่นชมถึงความอดทนของทุกกลุ่มทุกคนรวมถึงอยากให้มองว่า
ข้อเรียกร้องต่างโดยตั้งสองเวทีหลัก
บริเวณแยกคอกวัวและเวทีผ่านฟ้า
ซึ่งกิจกรรมเวทีแยกครอบครัวกลุ่มม็อบเฟส
จะย้ำสามข้อเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์

รัฐสภารับร่างแก้ไขธรรมนูญฉบับประชาชน
และปฏิรูปสถาบันและปราศัยปัญหาต่าง
ขณะเดียวกันกลุ่มผู้หญิงปลดแอบนะครับ
ปราศัยปัญหากล่าวล่วงละเมิดทางเพศ

ส่วนกิจกรรมเวทีผ่านฟ้าปราศัยเรื่องนักเรียนกับรัฐมนูล
สหภาพแรงงานและคนจนคนเมืองครับ
ส่วนบรรยากาศล่าสุดขณะนี้ที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี้นะครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของกลุ่มศิลปะปลดแอบ
ที่ได้มาร่วมกิจกรรมตอนนี้เป็นการแสดงของคนพิการ
รวมถึงเป็นการแสดงของกลุ่มศิลปินต่าง
ที่มาร่วมจัดกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่อง
ไม่ว่าจะเป็นร้องเล่นเต้นลำกันอยู่บริเวณนี้
ขณะเดียวกันนะครับให้คุณผู้ชมดูบริเวณอนุสวรีประชาธิปไตย
ก็จะเห็นว่ามีการนำผ้าขาวมาคลุมอยู่
มีกลุ่มมวลชนเข้าไปถ่ายรูปนะครับบริเวณดังกล่าวด้วย
ขณะเดียวกันรอบรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ก็จะว่าจะเห็นว่าไม่มีกลุ่มเจ้าหน้าที่เข้ามาแต่อย่างใดนะครับ
มองไปไกลครับคุณผู้ชม
ขณะนี้เป็นการปราศัยของแพนกวินที่ได้ขึ้นเวทีอยู่บริเวณสี่แยกครอบครัว

ขณะเดียวกันก็จะเห็นว่ามีมวลชนจำนวนมากนะครับยังคงปักหลักรอฟังการปราศัยอยู่
ขณะเดียวกันเวทีใกล้กับอนุสวรีประชาธิปไตยที่เห็นว่าเป็นเวทีสีรุ้ง
ก็เป็นอีกหนึ่งเวทีที่มีการจัดกิจกรรมในวันนี้
ที่มีกิจกรรมต่างจัดกันอย่างมากมายมีความคิดสร้างสรรค์ต่างมากมาย
ก็ยังคงปักหลักขายของกันอยู่บริเวณนี้
มีกิจกรรมต่างทั้งประชาชนที่มาร่วมแสดงความคิดเห็นนักเรียนนักศึกษา
ที่มาเปิดบูธกิจกรรมศิลปะมีการทอล์กโชว์ให้กับประชาชนที่มาดู
และกิจกรรมในวันนี้ประกาศว่าจะยุติในช่วงเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกานะครับ
ส่วนนี้เป็นภาพบรรยากาศทั้งหมดบริเวณถนนราชดำเนินนอกนะครับ
ยังคงมีการปราศัยอย่างต่อเนื่อง
และไฮไลท์คือการปราศัยของแพนกวินที่อยู่ด้านหลังนี้
และนี่เป็นบรรยากาศทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับ

ก็มีบรรยากาศชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นชั่วครู่นึงแต่
บอกว่าเหมือนจะเป็นการเข้าใจผิดกัน
สุดท้ายนะตอนนี้บรรยากาศก็ถือว่าเป็นไปอย่างสงบเรียบร้อย

แล้วก็บอกว่าจะยุติตอนเวลาเที่ยงคืนวันนี้นะคะ นะคะ
เพราะว่าความเคลื่อนไหวทางการเมืองในทุกครั้งก็ถือว่ามีความสำคัญนะคะ
เราก็ส่งทีมข่าวของเราไปปักหลักรายงานข่าวกันอย่างต่อเนื่องในทุกๆความเคลื่อนไหว